จะพาไปดูกระแสนะคะข่าวจากดราม่าโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคุณผู้ชมทางฝั่งโอ้โหน้องเจนนี่เนี่ยกระแสข่าวแนวลบมาเยอะมากจริงๆนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งค่ะน้องก้าวค่ะน้องก้าวเกริกพลเนี่ยนะคะกลับได้รับกำลังใจแบบท่วมท้นจริงๆค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะที่ส่งกำลังใจมารัวๆเลยก็คือพี่
โพสต์แขวะอีกฝ่ายแบบสุดๆเนี่ยพี่ติ๊กให้คำตอบเรื่องนี้ว่าอย่างไรไปฟังเลยค่ะ ถ้าผมจะพูดแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างอ้อนะ
ก็หมายความว่าอ้อเขาก็อยู่ดูแลก้าวมาตลอด
แล้วก็เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย

บอกตรงว่าผมก็ตำหนิภรรยาผม
อย่าให้โซเชียลมีเดียมันกลายเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ที่มันทำให้อ้อไม่สบายใจเลย
ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ
แต่ว่าความเป็นจริงมันจะถูกเปิดเผยออกมา
อย่างเช่นตอนที่ก้าวเขาไป
หานุ่มกัญชัยน้องชายของผมเนี่ย
เขาก็ได้แจ้งแล้วก็แสดงให้เห็นว่า

ก้าวเนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กก้าวร้าว

แล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ย
เป็นเด็กที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่าง
นะครับ ค่ะนะคะ ส่วนเร็วๆนี้ค่ะพี่ติ๊กเตรียมคลอดผลงานเพลงให้น้องก้าวตอนแรกเนี่ยนะคะ ตั้งใจว่าจะเป็นชื่อเพลงสัญญาใจ แต่ถ้าตั้งแบบนี้ไปนะคะ ทัวร์ลงแน่นอน ประเด็น ใหญ่อีก มากมายค่ะ แต่มีอีกเพลงนะคะที่เตรียมไว้จะชื่อเพลงอะไรก็ต้องรออัปเดตกันค่ะส่วน ค่ะ เดี๋ยวโดนอีก เออ
พี่ติ๊กก็ยอมรับนะคะว่าแม้ว่าจะไม่มีการเซ็นสัญญาแต่ก็มีการพูดคุยชัดเจนค่ะที่สำคัญไว้ใจมั่นใจครอบครัวน้องก้าวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่คิดหวังผลใดๆจากผลงานของน้องก้าวด้วยค่ะ ผมเป็นนักดนตรีผมเคยทำงานมา

ผมไม่มีวันหรอกที่จะต้องมา หากินกับน้องก้าว นะฮะ
แล้วก็จะมาหยิบฉวยโอกาสชิ้นปลามันจากน้องก้าว
ไม่มีทางครับถ้าน้องก้าวมีโอกาสดี
ถ้าจะไปตรงไหนที่มันดีกว่า

ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีวันจะต้องเซ็นสัญญาอะไรกัน ค่ะ คือตอนนี้น้องก้าวนะคะ ก็มาอยู่กับพี่ติ๊กชิโร่นะคะ ส่วนน้องเจนนี่ก็โอ้โหมรสุมเยอะจริงๆ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ หวังว่าทุกฝ่าย